งานอันยอดเยี่ยมของทีมยกน้ำหนักไทยนะครับ
ครับการแข่งขันเมื่อวานคว้าเพิ่มอีกสี่เหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินนะครับโดยเหรียญทองได้จากโสภิตาธนสารในรุ่นห้าสิบสามกิโลกรัมหญิงนะครับ
สถิติ ห้า ชนะ เก้าสิบหก กิโลกรัม Clean and Jerk หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลกรัม และน้ำหนักรวม สองร้อยสิบ กิโลกรัมครับ ส่วนรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมหญิงครับ ไม่ผิดหวังเหมือนกันครับ
หลังจากยกได้หนึ่งร้อยห้ากิโลกรัม

ซึ่งกติกาใหม่จะให้คนที่เรียกเหล็กนะครับแล้วออกมายกผ่านก่อนชนะ
สมัยก่อนจะดูว่าถ้าเกิดว่าน้ำหนักยกเท่ากันก็จะวัดที่หนักตัว
นะครับหน้าตัวใครเบากว่าก็จะชนะไป
แต่ว่ากฎใหม่นี่ถือว่าคนที่กดดันแล้วเสี่ยงก่อนมีโอกาสในการชนะมากกว่าครับ

แต่ว่าน้ำหนักรวม สองท่า สองร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมนะครับทำให้ได้อีกหนึ่งเหรียญเงิน

และน้ำหนักรวมเป็นของเกาซิลชุนนักกีฬาจากไต้หวัน
คู่ปรับคนสำคัญในโอลิมปิกที่ผ่านมาที่บราซิลนี่แหละครับ
ส่วนการแข่งขันในช่วงเช้ามืดเวลาประมาณตีสี่ครึ่งนะครับของบ้านเรามีการแข่งขันหนึ่งรุ่น
มานพจิตรการนะครับ
ดาวรุ่งทีมชาติไทยที่เพิ่งจะขยับจากระดับเยาวชนมาแข่งขันเป็นครั้งแรก
ทำสถิติท่าสแนทได้หนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลกรัม

และน้ำหนักรวมสามร้อยกิโลกรัมนะครับรั้งอันดับแปดของกลุ่ม
สำหรับวันนี้ครับทีมไทยยังมีลุ้นนะครับ
จากรุ่น หกสิบสาม กิโลกรัมหญิงก็คือรัตนวัน วามลุน
นะครับแข่งขันแปดโมงครึ่งตามเวลาไทยที่ผ่าน
เดี๋ยวติดตามมาได้นะครับในช่วงข่าวค่ำล่าสุดเนี่ย
ห้าเหรียญทองห้าเหรียญเงินแล้วก็สองเหรียญทองแดง
สำหรับทีมนักยกน้ำหนักไทยครับ